ใช่ค่ะเอาไปต่อกันที่เชียงใหม่กันดีกว่านะคะกับงานเชียงใหญ่เฟสค่ะ
จัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะคะรวมเอาศิลปินชื่อดังไว้เพียบเลย
แล้วก็อีกหลายต่อหลายคนนะคะรวมแล้วเขาบอกว่านับร้อยชีวิตเลย
ในงานเนี่ยมีโซนกิจกรรมอื่นรออยู่เพียบด้วยนะคะ
ก็จะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ยี่สิบสามและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่

ก็ปีนี้แหละที่ลานเนินนุ่มจังหวัดเชียงใหม่
เริ่มเปิดขายบัตรนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
ห้ามพลาดเด็ดขาดคุณขาเป็นร้อยคนเลยทีเดียวนะจ๊ะ

เชียงใหม่ผ่านไปไปญี่ปุ่นกันต่อเลยค่ะ
เป็นการรวบรวมเอาสิ่งที่น่าสนใจจากญี่ปุ่นเอาไว้เพียบเลย
โดยเฉพาะศิลปินทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นครบจบที่นี่ทีเดียวค่ะ

บุกมาเชิญชวนไปเที่ยวกันในวันที่ สามสิบถึงสามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนี้นั่นเองนะจ๊ะ
ปิดท้ายกันที่ข้ามไปฝั่งซิกแพคกันบ้างดีกว่าค่ะ
ก็มาอ้อนสาวไทยให้ไปเชียร์การประกวดรอบไฟนอลกันหน่อย
วันที่เก้ากันยายนนี้ที่สวนลุมบาซ่านั่นเองนะจ๊ะ

ใจอ่อนตอนเปิดพุงนี่แหละกล้ามแน่นกันทุกคน
ใช่ค่ะก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกันนะคะเรามี